พาไปดูเหตุสะเทือนขวัญของชาวปากน้ำ
เมื่อมีผัวธมินคลั่งฆ่าเมีย
โดยที่เขามีการใช้น้ำมันราดแล้วก็จุดไฟเผา
หวังจะย่างสดเธอต้องมีการกระเสือกกระสนหนีตายกระโดดน้ำ

เมื่อวันที่หกมีนาล่าสุดเช้าวันนี้ตำรวจตามรวบตัวนายต้นเอาไว้ได้
จนมุมขณะจอดรถหลบอยู่ริมถนนเทพรัฐ
ใกล้สะพานข้ามแม่น้ำบางประกง

หัวธมินให้การรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
บอกทำไปเพราะความหึงหวงอ้างไม่ได้ตั้งใจ
หลังฆ่าเมียได้ขับรถวนไปตามเส้นทางต่างไปจนถึงจังหวัดชนบุรี
ก่อนจะกลับมาจอดบริเวณดังกล่าว
เพื่อเตรียมกระโดดน้ำฆ่าตัวตายตามคำขู่
แต่ถ้าว่ามาถูกจับกลุ่มเสียก่อน
ตั้งใจก่อเหตุเลยป่ะฮะ ไม่ได้ตั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาต

ไปเตรียมเตรียมการมาเหรอฮะ ครับ หลังก่อเหตุทำไมถึงไปที่
ปะกงครับ ผมกะจะไปกระโดด
รักเมียมากไหมพี่ต้น รักทุกอย่างมันชื่อเมีย
ผมหมดเลย ทุกอย่างผมให้
จากแนวทางการสอบสวนขยายผล
พบว่าต้นอยู่กินกับผู้ตายมาพักใหญ่
เขาให้การว่าแอบรู้ว่าผู้ตายแชทคุยกับชายอื่น

ก่อนเกิดเหตุภรรยาหนีไปอยู่กับเพื่อนได้สิบกว่าวัน
กระทั่งเมื่อวานตนนัดเมียมาหา

หลังทำบุญเสร็จก็นั่งพูดคุยกัน
ระหว่างนั้นตนบอกเห็นผู้ตายยังแชทคุยกับคนอื่นอีก
จึงลุกแก่อารมณ์ใช้น้ำมันเบนซินราดใส่เมียและตัวเอง
ห่วงนั้นผู้ตายทำใจดีสู้เสือ
พูดคุยด้วยเพื่อให้เปลี่ยนใจ
ตอนแรกนายต้นก็เริ่มใจเย็นเตรียมเปลี่ยนเสื้อผ้า
แต่ถ้าว่าช่วงที่จอดรถแวะซื้อไอศครีม
ผู้ตายอาศัยที่เผลอวิ่งลงไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
ซึ่งห่วงนั้นเองทำให้ต้นสติแตก
เอาน้ำมันมาราดพร้อมจุดไฟแช็ค
แล้วตามไปแทงซ้ำจนตาย
หึงหวง หึงหวงแล้วก็มีเรื่องระหองระแหงกันมาตั้งประมาณสองปี
ไปเจอแชทที่ที่ผู้ตายเนี่ย คุยกับ คนอื่นครับ

พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็น้ำมันลาด
ไม่ได้เตรียมมาลากตั้งแต่รถเขากลับเผาตายด้วยกันทั้งคู่

วิ่งหนีเข้าไปยืนอยู่หลังคนแถวนั้นนะครับ
ก็มีปากเสียงกันอีกหน่อยนึงแล้วก็เอาน้ำมันมาราด
ตอนนี้เขาบอกตอนหลังจากนั้นเขาสติแตกแล้วนะครับสติแตกแล้วก็วิ่งไปเอา เอ่อ เอ่อไฟแช็กแล้ว
ก็มีดแล้วก็จุด ต้นโดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนพาอาวุธมีดไปใน

พนักงานสอบสวนตรวจสอบประวัติพบหมอนี่เคยก่อคดีฉ้อโกงและบุกรุกเมื่อปีห้าสี่พอมาปีห้าเจ็ดเคยก่อเหตุใช้มีดจี้ตัวเองขู่ฆ่าตัวตายประชดรัก
แต่ตำรวจเกลี้ยกล่อมยอมวางมีดจึงรอดมาได้

มามีแฟนใหม่คือผู้ตาย
แล้วจบท้ายลงที่คดีโหด
ฆ่าเผาเมียสังเวยคลั่งรักลงที่ความตาย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน